อ่าโอเค เกมนี้ตัด

ไอ้เหี้ยไอ้
ว่า ฮะ ก็นี่ไงมันจะเห็นนะเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้

อ้าวกลับไปที่นั้นนะ อังกฤษ

เฮ้ย ไม่น่าทายหรอเลยอะ แล้วมันแบบมันไม่เห็นชื่อนี้แล้วมันแบบ
นี่มันขึ้นมา ก็ใช่ไงก็ เบคไง ก็นั่นแหละไล่รัดมันไวด้วยอ้าวกลับมา

เอามาเล่นเองมาเล่นเอง มาเล่น ไม่เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวนะอันนี้ครับเฮ้ย นี่

ทราบได้ไหม เราตะโกนอ องลีลั่น เลยอะแบบเออ อันนี้ตะโกนออกมา

ใช่ไงก็เราเอาไปแอบดูชัดขนาดนั้น

มันจะได้เนียน ไม่ ไม่กลัวตอบไม่ทันพี่นัท ไง

ยังอย่าเพิ่งเราเพิ่งพูดลังก่อนเขาจะใบ้อีกแล้วจะเฉลยแล้ว เดี๋ยวให้นัด ตอบไม่ได้เท่า กัน เล่นในลีกอังกฤษ อาจะไป อะอะอะ สองสอง อ่าอ่างั้นเอานี้แล้วกันอะ อ่า อ่าลองเอานัดตอบก่อนนัด ตอบก่อนยัง ยังยังยังไม่เสี่ยง
ไหมเดี๋ยวเอา อีก เอาโอเค เอาเลยเหรอ ไม่ใช่ ถ้าผิดแล้วเอา เอาเสียจะลองตอบดูอะถ้าเล่นในลีกอังกฤษนะ เล่นถ้าเล่นลีกอังกฤษ

เอาให้เขาก็ได้เออ อะด็อกบาร์ อะต่อมา ถูกต้องครับ อันนี้อันนี้ไม่เรียกยอม

ไม่ต้องแย่งก็ตอบให้ ถ้าเขา ถ้าเขาได้เขาตอบเลย เอ้ยสุดท้าย

หมดแล้วไม่ใช่เหรอ อ้าวอะไรอะไม่หมดเลยสองข้อ ฮะ

แย่งกันตอบเนี่ย ผมก็ให้แย่งกัน